ที่ชอบดูพิษวาสเราคิดว่าดูเนื้อเรื่อง

บ้าไม่เนื้อเรื่องดีบทดี
คืออย่างนี้คุณป้องเนี่ยนะฮะเขามาเจอคุณแก้ว
แก้วไปฟังแก้วคุณแก้วจริญญาเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง

ก็เลยทำแฟนเนี่ยฟินลุ้นกันให้กลับมา return คบหากันอีกครั้งนะฮะ
เมื่อได้เห็นอดีตคู่รักอย่างป้องนวัดแล้วก็แก้วจริญญานะฮะควง
ไปร่วมงานยินดีกันในงานแต่งงานของกิ่งพี่สาวของคุณแก้วนะครับ
แล้วก็ได้มีการถ่ายภาพร่วมกันด้วยกับครอบครัวนะครับ
คนกรี๊ดมากเลยนะฮะคุณป้องบอกนะครับที่เห็นรูปเราสองคน
คุณป้าบอกว่าจริงแล้วเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแสเลยนะ
ผมไปงานแต่งใครผมก็ถ่ายรูปหมดแหละ
เพื่อไปแสดงความยินดีขอให้เขารักกันนาน
บังเอิญว่ากิ่งเนี่ยเป็นพี่สาวของน้องแก้วนะครับ
ผมก็เลยต้องไปงานนี้แล้วผมก็รู้จักคุณกิ่งอยู่แล้วนะครับ
คนที่เชียร์เนี่ยให้กลับมาคบกันก็คุยกันนะครับ
แต่ไม่ได้เป็นประเภทที่เลิกกันไปแล้วคุยกันมองหน้ากันไม่ติดนะครับ
อยากกลับมาเป็นแฟนกันอีกไหมเหรอเขาถามอย่างนั้น
เขาก็หัวเราะเอออันนี้เดี๋ยวค่อยคิดกันในอนาคต
เพราะตอนนี้เนี่ยไม่ได้คิดถึงจุดนั้น อืมเขาว่ามาอย่างนั้น
แต่ที่เด็ดผมชอบอันนี้อะไร
คุณป้องบอกว่าน้องแก้วเนี่ยโตขึ้นก็สวยขึ้น
พี่ม้าช่วยดูปากพี่ม้าเป็นรูปยูคว่ำ
ดูข่าว พี่คะเขาไม่ได้มาดีกัน นี่นะฮะ บอกน้องแก้วเนี่ยนะฮะโตขึ้นก็สวยขึ้นนะครับ
ก็มีแต่คนบอกว่าสวยขึ้นผมเองก็แก่ลงเรื่อยน้องก็สวยขึ้น
ไม่งั้นตอนนั้นเนี่ยผมคงไม่จีบเป็นแฟนหรอกครับ
ความคิดที่จะกลับไปจีบเขาอีกครั้งเนี่ ยก็ยังนะครับไม่แก่หรอกป้องหล่อขึ้น
ยังไม่ถึงจุดนั้นอีกอย่างวันนั้นที่ไปเนี่ย
ผมก็ไปร่วมงานแต่งของพี่สาวเขาด้วยพอได้เจอกันก็สนุกสนานดี
ยังไม่ได้ถาม พออยู่จุดนั้นเนี่ยเราก็เกรงใจนะ
อีกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเด็กด้วยครับนะครับป้องก็ยิ้ม
ก็จริงก็อยาก ก็น่ารักอะคนเลิกกันไปแล้ว ข่าวจบแล้วค่ะ
ปากคว่ำตายังมองบน ครบ
ไม่หรอกพี่คือคนเขาเลิกกันไปแล้วแล้วก็แบบ
ก็ดี เออคงไปเจอเขาดี ไม่เหมือนคุณหนุ่มเลิกกับใครที่มองหน้ากันไม่
เลยนะเพราะว่าการเลิกมันรุนแรงถึงกระทั่งการทะเลาะวิวาท

เอาแล้วที่แบบว่าส้นรองเท้าเจาะหัวบ้าง มีดเสียบบ้าง

ตาม ตามด้วยการขับรถเฉียวชนและ